หลายคนติดตามให้ความสนใจจากข่าว
เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบการทุจริต
ในวงราชการนี่เป็นจำนวนมากนะคะ
โดยเฉพาะ ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนาะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะกรณีการรับจ้าง
การไปทำงานของกองทัพภาคที่สาม
ก่อนหน้านี้มีหลายโครงการนะคะที่หลายคนเขาสงสัยว่า
เอ๊เป็นบริษัทของลูกชายของน้องชาย

ลูกบิ๊กติ๊กหลานบิ๊กตู่อย่างนี้
ก็มีรายงานว่าตอนนี้ปปชได้เปิดเผยความคืบหน้าแล้วนะคะ
สำหรับการสอบสวนกรณีห้างหุ้นส่วน
ที่มีนายปฐมพลจันโอชา
บุตรชายของพลเอกปรีชาจันโอชา

เป็นคู่สัญญากับภาครัฐหลายแห่งรวมวงเงิน
ล้านบาทมีโครงการอยู่ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดโครงการ
คือปปชเขาบุกเข้าไปถึงค่ายพระเอกาทศรส

เพราะเป็นที่ตั้งของบริษัทนะครับ
ใช่ค่ะและล่าสุดก็ไปพบข้อมูลว่า
บริษัทดังกล่าวอาจเข้าข่ายไม่มีคุณสมบัติ

ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่บริษัทนี้ตั้งใหม่

พลเอกปรีชาจันโอชาดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สามด้วย
เหมือนไม่มีความพร้อมในการรับงานราชการนะครับ
โดยคณะทำงานเตรียมขออนุมัติต่อที่ประชุมใหญ่

เพื่อเดินหน้าแสวงหาข้อเท็จจริงกรณีนี้
หลังจากช่วงที่ผ่านมามีความล่าช้านิดหน่อย
ทำให้กระบวนการนี้สะดุดลง
เนื่องจากมีการแก้ไขสาระสำคัญของพรบประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการป้องกันและปราบรามทุจริต
ทำให้กระบวนการแสวงหาข้อที่จริง
เป็นอำนาจการตัดสินใจของคณะกรรมการปปช.
จากเดิมเป็นอำนาจของเลขาธิการปปช.

แม้ว่าจะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้าง
แต่ปปชย้ำนะคะว่ากรณีนี้ยังอยู่ในชั้นแสวงหาข้อเท็จจริงนะคะ
ยังไปไม่ถึงชั้นของการตั้งอนุกรรมการไต่สวนแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนอีกกรณีนะครับการตรวจสอบกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง
ของกปภทางด้านของมือปราบทุจริตของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ปล่อยนะ
เรื่องนี้นะฮะนายวิราชจันพิทักษ์อดีตสสพัก
บอกว่าหลังจากได้ยื่นหนังสือถึงผู้ตรวจการแผ่นดินและปปช.

ขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาค
โดยเมื่อวานนี้นายวิราชได้นำหลักฐานการตรวจสอบ
กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างหลายโครงการในกปภมาเปิดเผย
แต่ก็พบพยานหลักฐานที่สอเห็นพฤติกรรมหัวประมูลกัน
โดยเฉพาะในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคเขตที่สอง
ที่พบบริษัทผูกขาดโครงการ
และรับเงินจากกปภหลายรายการด้วยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีทุจริตที่หลายคนนะคะก็ติดตามความคืบหน้าอยู่
ก็คือทุจริตการจัดจ้างขุดลอกท่อขององค์การทหารผ่านศึก
เรื่องนี้นายเรืองไกรลีกิจวนิษฐ์นะคะเป็นทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยค่ะ
ได้กล่าวถึงกรณีที่ภาคเอกชนส่งหนังสือร้องเรียนถึงนายก
กรณีที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกหรือว่าอผสไม่ยอมจ่ายค่าจ้าง
ในโครงการขุดลอกคูคลองในมหาสารคามแล้วก็ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนะคะ
โดยนายเรืองไกรระบุว่าการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลัง
พบว่าอพศมีการทำนิติกรรมอำพราง
ส่อว่าจะเป็นกระบวนการทุจริตเงินแผ่นดิน
ซึ่งจะนำพยานหลักฐานทั้งหมดไปยื่นต่อสตงสิบสี่กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
นี่ก็ประเด็นทางการเมืองนะฮะการเมือง

ปยปจะประชุมโต๊ะกลมและรับฟังความคิดเห็น

สัปดาห์นี้ติดตามอย่างเข้มข้นด้วยนะครับ